สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมชัยรัตน์ ถมยานะครับ
ติดตามการประเด็นร้อนรอบวันในแบบเจาะลึกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ
โดยในทุกๆวันศุกร์นะครับเราจะเน้นเจาะลึกกันในประเด็นต่างประเทศนะครับ
เราอาจจะเคยเห็นภาพความยากจนของญี่ปุ่น
ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองบ้างจากละครโทรทัศน์
แต่ก็มีเด็กจำนวนไม่น้อยในญี่ปุ่นนะครับ
เรียกได้ว่ามีสภาพยากจน
ซึ่งก็เสี่ยงต่อการที่จะถูกเลือกปฏิบัติแล้วก็ล้อเลียน
จึงมีกลุ่มเอกชนได้เข้ามาช่วยเหลือจุดนี้
ด้วยการจัดหาอาหารแล้วก็สิ่งจำเป็นให้
ในร้านกาแฟสำหรับเด็กครับ
นี่คือบรรยากาศการรับประทานอาหารค่ำร่วมกัน
ของเด็กๆในโครงการโรงอาหารของเด็กในญี่ปุ่น
เด็กเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเด็กฐานะยากจน
จากต่างครอบครัวที่มารวมตัวกันรับประทานอาหารฟรี

ระดมเงินบริจาคมาเลี้ยงอาหารเด็กเหล่านี้เป็นประจำทุกสุดสัปดาห์

คือข้าวราดแกงกะหรี่สลัดและผลไม้

ที่พ่อแม่ต้องหาเช้ากินค่ำ
ไม่มีเวลาดูแลลูกในญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
โดยทางองค์การยูนีเซฟระบุว่า
อัตราความยากจนในกลุ่มเด็กญี่ปุ่นในปัจจุบัน
อยู่ในระดับที่สูงที่สุดเป็นอันดับสิบ
จากบรรดากลุ่มประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก
ขณะที่ข้อมูลของรัฐบาลญี่ปุ่นที่สำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า
เด็กจำนวนหนึ่งในหกอาศัยอยู่ในครอบครัวฐานะยากจน

สามารถหารายได้ได้น้อยกว่าครึ่งหนึ่งของครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง
แต่ทางการญี่ปุ่นก็ยังไม่สามารถระบุจำนวนที่แน่ชัดได้
เนื่องจากสังคมญี่ปุ่นยังคงอับอายที่จะเปิดเผยเรื่องนี้

ทำให้เด็กเหล่านี้เติบโตไปในทางที่ผิด
และสร้างปัญหาให้สังคมในอนาคตได้
และนี่จึงเป็นที่มาของกลุ่มจิตอาสาโรงอาหารของเด็ก
มิซาโกโอมูระหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งโครงการโรงอาหารของเด็กระบุว่า
เธอเริ่มจัดโครงการนี้ขึ้นมาด้วยเงินบริจาค
และเงินสนับสนุนจากหน่วยงานเทศบาล
เพื่อไม่ให้เด็กในครอบครัวรายได้น้อยเหล่านี้
รู้สึกว่าถูกสังคมทอดทิ้ง
ซึ่งนอกจากจะได้ทานอาหารดี
พวกเขายังมีโอกาสปฏิสัมพันธ์และทำความรู้จักกับคนหลากหลาย
โดยหวังว่าเด็กจะรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนมากขึ้น
และกลับมาสร้างประโยชน์หรือทำกิจกรรมดีแบบนี้
ตอบแทนให้กับสังคมในอนาคต
โดยคาดว่าปัจจุบันมีกลุ่มจิตอาสาลักษณะนี้
กว่า สามร้อย แห่งทั่วญี่ปุ่น
เหตุผลที่เขามาที่นี่ก็เพื่อค้นหาตัวเอง
และเรียนรู้ที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเด็กอื่น
เขาบอกว่าที่แบบนี้เป็นที่ที่ยอดเยี่ยมมาก
เขามาที่นี่ทุกสัปดาห์และจะมาร่วมกิจกรรม

โครงการช่วยเหลือเด็กประจำเขตอารากาวะบอกว่า
เนื่องด้วยความอับอายและกลัวการถูกแบ่งชั้นในสังคม

พยายามปกปิดความจริง
ซื้อเสื้อผ้าและของใช้ราคาแพงให้ลูกเทียบเท่ากับครอบครัวอื่นทำให้ยากที่จะแยกแยะได้ว่า
เด็กเหล่านี้มีฐานะยากจนหรือไม่
แต่หากได้พูดคุยสอบถามเจาะลึก

ไม่มีเงินเพียงพอจะจ่ายค่าน้ำผลไม้เพียงร้อยเยนด้วยซ้ำ
ศาสตราจารย์คาโอริซูเอโตมิ

ของมหาวิทยาลัยนิฮงในกรุงโตเกียวระบุว่า

ยังไม่สามารถจัดการกับปัญหาเด็กยากจนได้

คาบเกี่ยวระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ

ทำให้ไม่มีหน่วยงานใดที่รับผิดชอบชัดเจน
และไม่มีการจัดสรรงบประมาณที่แน่นอน
จนทำให้รัฐบาลท้องถิ่นไม่ใส่ใจ

จึงเกิดขึ้นมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างดังกล่าว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน